หลังจากที่มีฝนตกลงมาต่อเนื่องนะคะ
ก็ส่งผลทำให้น้ำกลับมาท่วมขังในพื้นที่อำเภอศรีชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูถึงเรื่องของการรับมือเบื้องต้นของชาวบ้าน
เพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในเวลานี้นะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ที่มีปริมาณฝนตกเพียงแค่ชั่วข้ามคืน
ก็ทำให้พื้นที่มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้น
ชาวบ้านบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นสิ่งที่หลายชุมชนต้องเผชิญเป็นประจำทุกปี
ซึ่งหลายคนมีแผนรับมือและดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ของมาไว้ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งขนเมื่อวานเลยหรือว่า เมื่อเช้าเลยค่ะอ๋อนี่ขนไว้ก่อนแล้วแล้วก็บางส่วนคือที่ขนเมื่อเช้านี้ก็คือเป็นพวกเอกสารลงบัญชีทั้งหมดของลูกค้าค่ะ แล้วพวกของข้างในเนี่ยครับพี่ ก็คือของข้างในเนี่ยคือเวลาช่วงเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนี่ย
เราก็จะเตรียมตัวไว้จะเตรียมของยกของไว้เลย
อ๋อเป็นการเตรียมความพร้อม
ค่ะใช่ค่ะเตรียมไว้ทุกปีค่ะ
แต่อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาดูแลบ้างหลังจากน้ำท่วม
ไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเวลาเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
แต่ตอนนี้กำลังใจคนในบ้านยังไหวเนอะ
ไหว กำลังใจดีค่ะ
เช่นเดียวกันกับครอบครัวนี้ที่บอกว่าสถานการณ์น้ำอาจไม่รุนแรงเท่ากับปี สองพันห้าร้อย
และการเกิดน้ำป่าไหลหลากหลายครั้งติดต่อกัน
ทำให้ทุกคนมีประสบการณ์ในการรับมือกับภัยพิบัติได้ทันท่วงที
โดยเฉพาะกับการวางแผนยกของขึ้นที่สูง
และติดตามสถานการณ์น้ำรายวันจากประกาศของส่วนราชการ
ยังยังเอาลงไม่ได้เดี๋ยวมันก็ต้องมาอีก

อย่างนี้มันก็เริ่มมาอีกแล้ว

อันนี้น้อยวันนี้คือน้อยนะ

หวั่นใจไหมถ้าเกิดวันสองวันนี้ฝนตกมาเพิ่มอีก

เพราะว่าเราดูในเน็ตเนี่ย
ทางอ่าวไทยเนี่ยมันยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่

คนแถวนี้ก็อยู่แบบอยู่แบบจินแล้ว
แม้หลายคนจะมีประสบการณ์ในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม
แต่หลายเสียงของชาวบ้านก็พูดตรงกันว่า
การฟื้นฟูเยียวยาก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกส่วนราชการต้องรีบเข้ามาดูแล
และหากเป็นไปได้ก็อยากจะเห็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมประสบผลสำเร็จ
เพื่อให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ